อันนี้คล้ายกับข่าวที่คุณอริยาเล่าเลย
กรณีตำรวจรีดไถเงินล้านแลกกับการปล่อยตัวนะครับ
เป็นคดีพนันออนไลน์นะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่นายวิชัยคำผายอายุ
สาม ปีเข้าร้องเรียนว่ามีกลุ่มบุคคล

คือแต่งกายคล้ายกับตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยนะฮะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนำกำลังเข้ามาตรวจค้นภายในบ้านพักของเขาในพื้นที่หมู่สิบตำบล
เชียงรายโดยอ้างว่าบ้านหลังนี้มีการเล่นพนันออนไลน์ไพ่บาคาร่า
จากนั้นได้ยึดของกลางทั้งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ
พร้อมกับควบคุมตัวนายวิชัยที่ตอนนั้นตกเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็ควบคุมตัวแฟนสาวของนายวิชัยแล้วก็น้องชายนายวิชัยไปด้วย
ซึ่งนายวิชัยบอกว่าทั้งสองคนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดภายในบ้านจับภาพไว้ได้นะครับ

วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมามีกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
นำหนังสือขอเข้าตรวจค้นภายในบ้าน
แต่ว่าเท่าที่เห็นนะคาดว่าไม่ใช่หมายสาร

ทั้งหมดก็พากันบุกเข้ามาในบ้านเลยประมาณสิบกว่าคน
มีบางคนเหลือไปเห็นกล้องวงจรปิด
ก็ใช้ไม้ที่อยู่ใกล้ไปเขียมุมกล้องซะ
จากนั้นก็เข้ามาตรวจค้นบ้านทั้งสองชั้น
แล้วก็ดึงปลั๊กกล้องวงจรปิดภายในบ้านออกอีกนะฮะ
จากนั้นควบคุมตัวนายวิชัยแฟนสาวแล้วก็น้องชาย
ทั้งที่แฟนแล้วก็น้องชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

ไปที่สถานีตำรวจตระเวนชายแดนแม่สาย

ตรงนี้กลายเป็นจุดพีคนะครับ
พูดคุยถึงเรื่องเงินเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
โดยกลุ่มที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้เรียกเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อปล่อยตัวทั้งสามคน

จนกระทั่งลดเหลือ ห้าแสนบาทนะครับ
แต่ทีนี้นายวิชัยบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงิน
แล้วก็ต่อรองขอเหลือสามแสนบาท
กลุ่มชายดังกล่าวสิบคนก็เลยยอมตกลงครับ
แล้วก็ทางกลุ่มชายกลุ่มนี้นะฮะ
ก็ให้นายวิชัยโทรศัพท์ไปหาญาติ
แล้วก็นำไปส่งที่ทำการตำรวจตระเวนชายแดนแม่สายด้วย
ทีนี้นายวิชัยก็สั่งญาติให้ไปกดเงิน
ออกมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่าไปครั้งละสองหมื่นสามหมื่น
กระทั่งหลักแสนจนครบสามแสนบาท
แล้วก็เอาไปมอบให้กับกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนี้

ตอนแรกนายวิชัยแฟนสาวแล้วก็น้องชาย

ได้พาตัวของนายวิชัยแล้วก็อีกสองคนเนี่ย

โดยอ้างว่าเดี๋ยวไปเสียค่าปรับซะที่สพแม่สาย
แล้วก็จบแล้วก็จะปล่อยตัวไปนะครับ
แต่ทีนี้พวกเขากลับถูกดำเนินคดีในความผิด
ฐานจัดให้มีการเล่นหรือช่วยโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่น
เข้าเล่นการพนันออนไลน์ประเภทบาคาร่า
ปรากฏว่าคือไปที่สถานีตำรวจคุณ
เขาก็ยังโดนดำเนินคดีอยู่ดีนะฮะ
และกลุ่มคนกลุ่มนั้นก็ได้เงินไปทั้งสามแสนบาทนะครับ
พวกเขาก็ไม่ถูกปล่อยไม่รอดจากคดีนะฮะ
ฟังเสียงนายวิชัยหน่อยฮะ

ก็เขาถือว่า
แต่ทำให้เป็นแบบคดีใหญ่ให้เราโดนข้อหานัก
แต่ถ้า เหมือนเราให้เขาไปเขาก็จะช่วยให้เป็นคดีที่เบาลงนะครับ
ถึงเขาจะวนมาพูดกันหลายคนเลยครับว่า
ว่าให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
หลายคนช่วยกล่อมเราให้เราเชื่อเขาอย่างนี้ครับ

พอเราเขารู้แล้วพอเขารู้ว่าเราจะยอมแล้วอะ
เขาจะให้มันจะมีคนเดียวครับที่เข้ามาคุยกับเรา

จ่ายค่าผิดความผิดของเราให้เขาไปนะครับ

คนข่มขู่ผมเขาไม่บอกชื่อครับ

มีมีผู้ชายกี่คนนะที่ขู่นะครับ
ถ้าคนที่คุยจริงนะครับ
มีแค่คนเดียวแต่ว่าก็
มีหลายคนสลับเข้ามาพูดอยู่นะครับว่าเออ
น้องควรทำอย่างนี้นะว่ามันอาจจะต้องเป็นเรื่องอย่างนี้อย่างนี้
เหมือนจะเป็นตำรวจด้วยนะครับ

นะครับนี่คำเปิดเผยจากปากของนายวิชัยนะ
คือนายวิชัยเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความผิด

พวกเขาไปรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหานะคุณ
หลังจากที่มีการส่งฟ้องศาลเชียงราย
แขวงเชียงรายก็พิพากษาความผิดไปแล้ว
จำคุกผู้แจ้งเป็นเวลาหนึ่งเดือนโดยไม่รอลงอาญานะครับ

ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ขอลดโทษ
แล้วก็ประกันตัวออกมาเรียบร้อยตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
แต่ทีนี้สิ่งที่พวกเขาอยากให้มีการตรวจสอบต่อ
เขาก็เลยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสพแม่สาย

กลุ่มชายชะกันที่เข้ามาบุกบ้านพวกเขา
และอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ต่อชดตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย
รีดเงินไปจำนวนสามแสนบาทเนี่ย

แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับพวกเขาเองนะครับ
ที่เขาบอกว่าตัวเขาแม้ว่าจะผิด
แต่ว่าแฟนสาวและน้องชายสองคนไม่ได้ผิด
แต่กลับตกเป็นผู้ต้องหาไปด้วยนะครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อนะทั้งสองเหตุสองคดี
ที่คุณอริยาเล่าแล้วก็ที่ผมเล่าด้วยนะฮะ
นี่ที่ฉันเลื่อนดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาเนี่ย
คือคุณผู้ชมก็ตำรวจอีกแล้วเหรอตำรวจอีกแล้วเหรอ
ทำไมมีแต่ข่าวตำรวจในทางไม่ดียังเหลือตำรวจดีอยู่ไหม
ยังมีค่ะยืนยันนะยังมีอยู่เยอะด้วย
เพราะว่าทางด้านพบตรบอกแล้วนะ